คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นฮอตของวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับศิลปินกลุ่มนี้นะคะ
ต้องบอกว่าได้รับกระแสการตอบรับที่ดีจากบ้านเรา
เพราะมีบรรดาแฟนคลับไปรวมตัวกันเกือบหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็ได้รับกระแสการตอบรับจากหลายด้านอยู่เหมือนกัน
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงเราได้นำภาพมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ที่ได้รับกระแสตอบรับจากกลุ่มแฟนคลับชาวไทยอย่างถล่มทลาย
กลุ่มแฟนคลับที่มาเฝ้ารอนานข้ามคืนเพื่อรอเข้าร่วมงาน
ทำเอาห้างดังย่านลาดพร้าวเกือบแตกเลยทีเดียว
ปรากฏตัวบนเวทีก็ได้รับเสียงกรี๊ดดังสนั่นจากแฟนคลับเกือบหมื่นคน
ซึ่งทั้ง ห้า คนก็ไม่ลืมทักทายแฟนคลับเป็นภาษาไทยด้วย
ต่อมาในช่วงเย็นก็เข้าสู่กิจกรรมแฟนไซน์เปิดโอกาสให้ผู้โชคดี หนึ่งร้อย คน
ใกล้ชิดศิลปินที่ข้างคล้ายแบบสบตากันเลยทีเดียว
แววมาว่างานนี้มีกลุ่มแฟนคลับทุ่มเงินหลายหมื่นบาทเพื่อมาร่วมลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดีครั้งนี้
ส่วนกระแสวิจารณ์ถึงผลกระทบต่อส่วนรวมเนื่องจากสถานที่จัดงานคับแคบเกินไป
รวมถึงมีการปิดถนนบริเวณสถานที่จัดงานนั้น
ทางตัวแทนผู้จัดการชี้แจงว่าไม่มีเจตนาสร้างความเดือดร้อน
โดยก่อนจัดกิจกรรม นี้ ทางทีมผู้ จัดและ ทีมงาน เกาหลีใต้ วางแผนเตรียม งานอย่างเต็มที่เพื่อ อำนวยความสะดวก เก่ง นะฮะ ครับเวลาว่างก็จะขึ้น มาเบรก เรื่อย ๆไม่ ร้อนเหรอ
จุดประสงค์มุ่งหวังให้กิจกรรมผ่านไปด้วยดีสมกับที่แฟนคลับรอ คอยแต่ว่า
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มแฟนคลับทุ่มเงินเกือบแสนเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดี
ทางผู้จัดงานอยากให้มองเป็นความพอใจของแฟนคลับ ที่อยากมีโอกาสใกล้ชิดกับ ศิลปินที่ชื่นชอบค่ะผมไม่ ได้ยิน ฟังมันได้ ไง
สถานที่ในการจัดงานนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่า
จริงตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับสถานที่จัดงานนะครับ
จุดประสงค์ของงานจริงแล้วเราไม่อยากให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนในส่วนมาก
เพราะว่าเราคิดว่าตรงนั้นคงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับการจัดงานนะครับ
ทุกงานก็คำนึงถึงตรงนี้แล้วเราก็ตระหนักมาตลอด
เราก็ วิเคราะห์สถานการณ์ว่ามีทั้งแผนต่างที่จะรองรับเรื่องของการจราจรด้วย
เรื่องของแฟนคลับที่จะเข้ามาในงานด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
มั่นใจครับเพราะว่าเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างทีมงานของคนไทยด้วย
แล้วก็ทีมงานของเกาหลีด้วยซึ่งเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานในลักษณะนี้อยู่แล้วครับ
น้องทุ่มกันหลายหมื่นหรือบางคนก็เกือบแสน
ใช่ครับทราบครับเพราะว่าจริงคือยังจริงต้องบอกว่าเกินค่าจริงนะครับ
ที่ มีคนให้ความสนใจในส่วนของการที่ อยากได้รับคูปองนะครับ
แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าการที่เขาได้รับคูปองไปด้วยเนี่ย
เขาได้รับสินค้าแล้วได้รับผลิตภัณฑ์เอาไปใช้
เพื่อที่จะบำรุงผิวของตัวเองด้วยได้ด้วย
หรือว่าเอาไปแจกให้กับคนอื่นใช้ได้ด้วยนะครับ
อยากให้คิดว่ามาทุ่มเงินเพื่อซื้อคูปอง
ตัวแทนแฟนคลับที่มาเฝ้ารอกลุ่มศิลปินเอ็กโซ

แต่อยากให้สังคมเข้าใจเรื่อง ความชื่น ชอบส่วนตัวอ๋อเราจะมาเป็นโค้ช
เพราะทุกครั้งกลุ่มแฟนคลับจะรู้กฎ
และข้อตกลงในการมาร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ
มารอตั้งแต่สี่ทุ่มอะค่ะ

แบบว่าบางทีเราก็มันนานมาทีเนาะพี่เนาะ

ความเห็นใจหน่อยว่าเราก็ตั้งใจจะมากันจริงนะ

คือเราไม่อยากให้ทุกคนดูถูกความชอบของแต่ละคน
เพราะว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่างไม่เหมือนกัน
เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ไปลำบากคนอื่น
เพราะว่าพอถ้ามีเรื่องขึ้นมาก็คือผลที่เสียก็คือถึงศิลปินด้วย